ไปต่อกันที่คู่นี้บ้างค่ะคุณจิ๊บวัสสุนะคะต้องออกมาโต้ข่าวเลย
คืออย่างนี้คุณมีข่าวลือนะคะว่าคุณจ๊ะจ๋าเกิดท้องขึ้นมาซะอย่างนั้นคุณ
แต่ทีนี้ค่ะคุณจิ๊บออกมาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแล้วคุณจิ๊บเองก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยค่ะ
เพราะว่าอยู่ในวงการนี้ก็ต้องมีข่าวลือบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
งานเข้าอย่างจังแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวจ้าจ๋าพิมรตา
หลังถูกชาวเน็ตจับผิดเรื่องรูปร่างที่ดูอวบอันขึ้นผิดหูผิดตา
จนทำให้คนคิดว่าเธอตั้งคันซะแล้ว งานนี้หนุ่มคนสนิทอย่างจิ๊บวสุ
ขอออกโรงป้องโดยปฏิเสธว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ตั้งท้องอย่างที่หลายคนคาดเดา
แต่คงเป็นเพราะดูแลสุขภาพรับประทานอาหารอย่างเต็มที่
ก็เลยทำให้หุ่นอวบขึ้นซึ่งหนุ่มจิ๊บก็มีการพูดคุยกับ

ว่าอาจจะต้องถูกจับตามองเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ตลกดีนะครับแต่สำหรับผมถ้าจะให้แปลความก็คือว่า

ก็สมบูรณ์พูนสุขนะครับ

สุขภาพจิตแข็งแรงรับประทานได้เยอะ

ครับครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเครียดว่าเออมันดูแรงไป

ไม่หรอกครับเพราะว่าเราทราบกันดีที่สุดอยู่แล้ว

อยู่ในวงการตรงนี้อยู่ในที่แสงสว่างอย่างนี้เนี่ย
ก็ถ้าหากว่าจะมีใคร มีใครมีความเห็นยังไง
ไม่ว่าจะในทาง อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ยินดีน้อมรับอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะได้จากตัวของเราว่าอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริงยังไงครับ
ถือว่าแซวกันเล่นๆมากกว่านะครับ
นี่แหละค่ะ คือการตอบแบบคนอยู่ในวงการบันเทิงแบบมีประสบการณ์มายาวนานนะคะ
นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวจริงค่ะ
ต้องบอกว่าทำไมผู้หญิงเวลาอ้วนขึ้นแล้วจะต้องทักว่าแบบท้องอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมไม่มองว่าเฮ้ยสุขภาพดีขึ้นเอาจริงนะคุณผู้ชายค่ะ
ถ้าจะทักว่าอ้วนเนี่ยนะคุณเดินกลับไปไม่ต้องทักดิฉันเลยดีกว่า
เออทำเป็นทำเป็นไม่เห็นซะงั้นเลยดีกว่าค่ะคุณคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอี